ของเราก็มีไม่ใช่เหรอ อะหาไป

ฮอทดอกเนี่ยไส้ครีม น่ากิน

อันนี้คือขนมปังฮอตดอกนะฮะ

ผม แต่อันนี้เดินกินก็ได้ อันนี้ถูกที่สุด คุณครู เอ้านี่ของ

ทำฟาร์มไก่เลยค่ะ ได้ครับผม คุณครูกุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่คือคำถามข้อเริ่มต้นของคุณครูค่ะ
จริงๆเคยทานแต่ตัวนี้ หอมนุ่มด้วย หอมเนาะ ค่ะอืม อันนั้นขนม
ปังไร้ขอบด้วยนะ ค่ะ แต่ตัวอื่นยังไม่

ขอบคุณแล้วเพราะว่านุ่ม

ถ้าโดยปกติแล้วคิดว่าอันเนี้ยน่าจะน่าจะแพง
ค่ะน่าจะแพงนะคะคนที่ไหนคะคนที่ไหน

ตื่นเต้นค่ะคำถามข้อแรก

แต่ นั้นมี สองชิ้นนะ คะคุณครูกุ๊กน่าจะอันนี้ถูกสุด

ไม่รวมโปรโมชั่นราคาตามสินค้าที่เห็นนี้เลยค่ะ

คุณครูอยากให้แบบว่าเดินไปเลือกแล้วแบบ

เชิญฮะคุณจะเลือกอะไรว่าเป็นสินค้าถูกสุดในข้อแรก

น่าจะยกไปทางฝั่งพี่ตีนะคะคุณครูเดี๋ยวรอบหน้ายกไปทางฝั่งพี่ตีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเขาไม่ช่วยหนู
เป็นไรอย่ายกอย่างเดียวเอาพาดคอผมก็ไม่ว่านะครับ นี่เป๊กจะเฉลยที่ขนมปัง

ฮอกไกโดที่คุณครูกุ๊กไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาท และเป๊กจะเฉลยที่

และราคาอยู่ที่
ยี่สิบ
ละสิบบาทนะสองอันนะคะ

ถามเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
คุณครูกูปกติชอบทานไก่เอกเอกเอกไหมคะ?

ของน้าเป็นไก่ห่อสาหร่าย

ของพี่เป็น นักเก็ตไก่มินิครับผม
พร้อมปรุงนะสองร้อยกรัมเหมือนกัน
แต่ว่าราคาจะถูกกว่าของเขา
โกหกอันนี้ถูกสุด ผมถูกกว่า
คุณครูกุ๊กข้อนี้นะชื่อตรงกับคุณครูด้วยกุ๊ก

อันนี้ข้าวไก่อะกุ๊กกุ๊ก นี่คือคำถามข้อ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอันนี้มินิ

ตอบแล้วค่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่มินินี่เลยค่ะ
เก็ตไก่มินิตัวเท่าคุณครูกุ๊กเลยค่ะ

ราคาตั้งต้นอยู่ที่เท่าไหร่นี่คือสินค้าที่คุณครูกุ๊กเลือกค่ะ

ล่ะและอันที่สองค่ะที่คุณครูกุ๊กไม่ได้เลือกค่ะ
ไก่หอสาลายค่ะราคาต้องแพงกว่าหกสิบ เก้าบาทค่ะคุณครู แพง กว่าครับ

ไก่นีโอลีนค่ะคุณครูกุ๊กยังจะต้องแพงกว่าหกสิบเก้าบาทอยู่ดี
และราคาไกนิโอลีนที่คุณครูกุ๊กไม่ได้เลือก

ข้อหน้าค่ะเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะคุณครูปุ๊ก
แต่ว่าคำถามยังง่ายเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อันแรกนี่ค่ะมะปราง

กิโลกรัมนี่คือคำถามข้อที่สามค่ะ

ผลไม้ฤดูร้อนทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ข้อนี้พี่ตีต้องช่วยเดาแล้วล่ะค่ะ
คุณครูค่ะอย่าเอาชีวิตไปแขวนไว้กับพี่ตีค่ะ
เพราะว่าชีวิตพี่ตีก็แขวนอยู่หน้าประตูเหมือนกันค่ะ
ไม่รู้จะหลุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ค่ะ

ถ้าตอบผิดค่ะกลับบ้านมือเปล่าทันทีค่ะ

เงิน แปดพัน บาทรอคุณครูกุ๊กอยู่ค่ะ

ชมพู่หนึ่งกิโลกรัมที่คุณครูกุ๊กเลือก

สุดท้ายนี่ค่ะมะปลางหนึ่งกิโล

ถ้าถูกกว่านี้กลับบ้านมือเปล่าเลยนะคะ

แพงกว่า เดี๋ยวผมกลับคุยด้วยกันก่อน

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกสนุกสนานเฮฮา

อ้าว ไปไหนมาพี่?

ทำไมต้องแอบแล้วมันไม่ได้ผิดกฎหมาย

ยังไม่ถึงเวลากับเบรกกินข้าวไปกินข้าว

น้าอู้ไม่ได้เพราะน้าไม่ใช่คนเหนือ

เห็นบอกว่าจะมีใครมาหา

ฝาดมึงแล้วเหรอ ไม้กวาดไม้ถูพื้น เออไม้ถูพื้นแล้วเหรอ

มาจากบ้านนอกลีลาลีลามา
เจอนิลาหลายปีแล้วนะ จริงดิ แล้วนัดไว้กี่โมงเนี่ย ใช่มันโตเป็นสาวแล้ว เออ นัดไว้ตั้งนานแล้ว

ไปเฮ้ย เอ้ยดิลา ส่งมาทางนี้เลยเดี๋ยวพี่บอลรับ
ไว้เอง หลานนครมาจากไหนและมา
ทำอะไรในร้านเราวันนี้หมด
เวลาต้องมาติดตามชมกันต่อในตอนหน้ารับรองสนุก
แน่นอนตอนนี้ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้านเข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามกัน
เยอะๆนะครับ ใครรู้บ้าง

ชะชะชาสามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
บะหมี่แห้งต้มยำ
บะหมี่เกี้ยวน้ำต้มยำ สาม

ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ผู้แข่งขันนักช็อปคนต่อไปค่ะ
พี่บาวีอาสยาม
เอาคนที่ไหนอะ คนตายนะพี่บ้าบ้าบ้าบ้าคนคนคนกันนะ
แล้วไม่บ้างคนสุดท้ายพูดพูดไว้

คนตายผู้ไวนี่ขนาดรถไฟส่วนกันนี่

รถไฟสองขบวนสอนกันที่คุยกันรู้เรื่อง

นาร่านาร่าไม่ใช่ชาร่า

คนดังนี้พวกมันปัจจุบันเนี่ยไปคุยกันนะ

เออเช็คลิ้นเขาหน่อยลิ้นเขาเป็นไรอะ